ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของไอเดียการลอยกระทงกันดีกว่า

ลังมองหากระทงสวยที่จะไปลอยกระทงแหละ
โคราชคุณผู้ชมตอนนี้โรงงานผลิตกรวยไอติมเนี่ย
เขาเร่งผลิตเพื่อที่จะเอามาทำกระทงด้วยนะคะ
ไปดูกันว่าลวดลายหน้าตาสีสันมันขนาดไหนค่ะ นี่เลยสวยงามมากมาย
กระทงที่ทำมาจากกรวยไอศครีมนะคะ ช่วงนี้เจ้าของโรงงานผลิตกรวยไอศครีมในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเรียกว่าอุ้ยมือเป็นระวิงกันเลย ค่ะ
เพราะเร่งผลิตตามคำสั่งของลูกค้าที่มีเข้ามาเป็นจำนวนมาก
โดยลูกค้าส่วนใหญ่นะคะก็จะนำกรวยไอศครีมหลากหลายสีสัน
ประดิษฐ์เป็นกระทงในรูปแบบต่าง
เป็นตุ๊กตาเป็นชุดกระโปรงสวยแบบนี้แหละค่ะ
เพื่อดึงดูดลูกค้าสร้างไอเดียใหม่ให้กับลูกค้านะคะ
เจ้าของโรงงานผลิตกรวยไอศครีมนี้ก็คือคุณประเสริฐมูลเทพ
บอกว่าปีนี้ลูกค้าสั่งซื้อเยอะมากแล้วก็มีหลากหลายสีสันให้เลือกด้วย
สีชมพูสีเขียวฟ้าส้มเหลืองครับ
หลากหลายแบบนี้เพื่อเพิ่มความสดใสนะคะ
โดยช่วงก่อนเทศกาลลอยกระทงก็จะมีออเดอร์สั่งมากว่า สามหมื่น อัน
ลูกค้าเนี่ยค่ะเขาซื้อไปแล้วนี่นะคะก็จะเอาไปทำกระทง
ไม่ใช่แค่ตุ๊กตาบาร์บี้ใส่กระโปรงสวยอย่างที่เห็นนะ
ยังมีกระทงรูปหัวใจด้วยเนี่ยค่ะ มีกระทงรูปเรือก็มี
ซึ่งกระทงเหล่านี้นะคะก็ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ
เป็นอาหารของปลาได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงว่า
มันจะทิ้งเกลื่อนเป็นขยะของแม่น้ำมันก็ย่อยไปเพราะมันเป็นแป้ง
มันก็เปื่อยนะคะ คือแต่แบบนี้ที่เห็นเป็นรูปตุ๊กตุ๋นตุ๊กตา
อันนี้ต้องย้ำก่อนนะครับว่าต้องเอาตุ๊กตาออกมาก่อนนะ
ก่อนที่จะลอยกระทงลงไปเพราะว่าตุ๊กตาพวกนี้มันเป็นพลาสติกนะครับ
จริงเขาก็คือความสวยงามเป็นไอเดียว่าถ้าเกิดคุณซื้อกระทงแบบนี้
คุณได้ของเล่นกลับไปเล่นที่บ้านด้วยแล้วก็กระทงก็ค่อยลอยไปนะ
ตกแต่งกันไปนะคะสวยงามหลากหลายสีสันเก๋ไก่นะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นไอเดียมาให้ดูกัน
เดี๋ยวนี้กระทงมีหลากหลายรูปแบบนะ
เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหม

มีหลายวิธีเลยมีขนมปังที่เป็นสีใช่ไหมคะ
มีลวดลายสวยงามทำเป็นรูปสัตว์ต่างด้วยราคาก็ไม่ได้แพงนะ